ทุกผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ท่านยังจำได้ไหมครับเมื่อเก้ามกราคมที่ผ่านมาในพื้นที่สพกาบเชิงที่สุรินทร์นะครับ
ตอนนั้นมีเจ้าของไร่อ้อยแจ้งตำรวจบอกว่า
คนงานที่เขาไปเผาอ้อยเพื่อจะตัดส่งโรงงานน้ำตาลนะฮะ
บางทีการไปตัดอ้อยแล้วก็ไปไล่เอาใบออกทีละอันทีละอันมันเสียเวลา
เขาก็เผาใบเบยมันก็นี่หมดแล้วค่อยไปตัดอีกทีนึงเนี่ย
ทำไปทำมาครับปรากฏว่าไปเจอกระดูกฮะ
ไปเจอกระดูกที่ถูกไฟไหม้นะครับ
พอไปดูใกล้พังงะเลยฮะมันคือชิ้นส่วนกระดูกของมนุษย์
แล้วก็มีเศษผ้ามีถุงพลาสติกที่ถูกไฟไหม้อยู่ในจุดเกิดเหตุด้วยนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่า น่าจะเป็นการฆาตกรรมอำพางนะครับ
ก็ไปตรวจสอบข้อมูลเรื่องการแจ้งความคนหายในพื้นที่นะครับ
พบว่ามีการแจ้งความเอาไว้นะครับก็คือนางสาวทวนชาญศรีอายุห้าสิบสองปี
เป็นชาวบ้านบ้านโคกเวง ญาติแจ้งหายไว้เมื่อหกพฤศจิกายนสองห้าหกสอง
นี่ฮะนี่คือนางทวนชาญศรีวัยห้าสิบสองนะครับ
แจ้งหายตั้งแต่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ
เก้ามกราคมที่ผ่านมามีคนเจอโครงกระดูกมนุษย์ในไร่อ้อย
ในพื้นที่กาบเชิงที่สุรินนะครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ต่อจิ๊กซอแล้วว่ามันจะใช่คนเดียวกันไหมหรือว่าอะไรยังไงนะครับ
ญาติญาติเขาก็มาดูศพนะฮะแล้วก็ตรวจสอบแล้วก็พบว่าใช่นางทวนนะครับ
ญาติของนางทวนเนี่ยบอกว่าเชื่อว่าคนที่ลงมือก่อเหตุต้องเป็นสามีแน่
สามีของนางทวนชื่อนายเสมออายุห้าสิบหกเพราะตั้งแต่หกพฤศจิกายน
ปีที่แล้วที่นางทวนหายไปเนี่ยฮะหลักถงหลักฐานที่เขามองว่าเป็นของนางทวนเนี่ยนะ
นายเสมอสามีของนางทวนไม่เคยออกตามหาภรรยาเลย ค่ะ
แล้วอยู่ดีที่ทำงานตัดอ้อยอยู่ในพื้นที่กาบเชิงที่สุรินเนี่ย
นายเสมอบอกว่าขอย้ายไปทำงานตัดอ้อยที่นู่นแล้วที่อู่ทองสุพรรณบุรี
นะครับ พันตำรวจเอกจุนทะจันทนภูมิกับการสพกาบเชิงนะครับ
พอได้ข้อมูลแบบนี้ก็เลยไปที่สุพรรณบุรีเลยฮะ
แล้วก็ไปควบคุมตัวนายเสมอซ่อนกลิ่นอายุห้าสิบหกปี
ซึ่งไปอยู่ที่นั่นได้นะครับนำตัวมาสอบสวน
แล้วเขาก็สารภาพวันนี้ก็เลยพาตัวมาทำแผน
นี่ฮะพาตัวมาทำแผนที่จุดที่เกิดเหตุนะครับ
ที่ไร่อ้อยท้ายหมู่บ้านโคกเวงในพื้นที่หมู่สิบตำบลโคกตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุพรรณบุรี
นายเสมอสารภาพหมดนะครับบอกว่าได้ก่อเหตุ ฆ่าภรรยา
แล้วเอามาทิ้งไว้ในไร่อ้อยนะครับนี่ฮะตอนที่ไปทำแผน
ก็ใช้หมอนข้างแทนศพผู้ตายนะครับส่วนเรื่องราวเป็นแบบนี้ครับ
ที่คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปที่สุรินทร์นะครับ นายเสมอผู้ต้องหาสารภาพกับตำรวจนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อห้าพฤศจิกายนสองห้าหกสองนะครับ
ตอนนั้นเขาเลิกงานมาก็กลับไปที่บ้านนะ
แล้วนายเสมอเนี่ยอ้างว่าพอกลับมาถึงบ้าน
เห็นผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนบ้านกันนี่แหละอยู่ในห้องนอนของตัวเอง
แล้วอยู่ในห้องกับภรรยาก็คือนางทวน แล้วกำลังจับหน้าอกภรรยาของเขา
นายเสมอก็เดินเข้าไปนะหวังจะเอาเรื่อง
แต่ชายคนนี้พอเห็นรีบเดินออกจากห้องนอนของเขาแล้วกลับไปที่บ้านของผู้ชายคนนั้น
ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลกัน จากนั้นเขากับภรรยาก็คือนางทวนก็มีปากเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรง
นายเสมออ้างว่าตอนนั้นโมโหก็เลยตบตีนางทวนจนสลบไป
เห็นนางทวนเนี่ยสลบฟุบไปอยู่ที่หน้าบ้าน ก็เลยปล่อยไว้
แล้วตัวเองก็กลับเข้าห้องไปนอนก็นอนหลับไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จนกระทั่งสี่ทุ่ม ของคืนวันนั้นนะครับห้าพฤศจิกายนปีหกสอง
นายเสมอบอกว่าตื่นขึ้นมา ก็กะมาดูว่าเป็นไงบ้างแล้วภรรยาเนี่ยนางทวนเนี่ยเป็นยังไง
ไปดูพบว่าอ้าวเสียชีวิตแล้วตกใจและกลัวความผิดไม่รู้จะทำยังไง
ก็เลยเอาศพนางทวนยัดใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็อุ้มไปทิ้งที่ไร่อ้อย
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านพักประมาณเจ็ดร้อยเมตรแต่ตอนนั้นเนี่ยอ้อยมันสูงแล้ว
ใบเบยเนี่ยรกเต็มไปหมดนะครับก็เลยมองว่ารับตาคนนะฮะก็เลยเอาไปทิ้งไว้
แล้วก็กลับมาที่บ้านของตัวเองใช้ชีวิตตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
มีญาติของนางทวนมีคนมาถามหาก็ไม่รู้ไม่เห็นตอบไม่รู้ไม่เห็นอย่างเดียว
หลังจากนั้น ก็อ้างว่าจะย้ายไปรับจ้างตัดอ้อยที่อูทองสุพรรณบุรีนะครับ
แล้วก็ไปทำงานอยู่ที่นั่นนะฮะส่วนสาเหตุที่ทำไป
ทำไปเพราะหึงหวงและโมโหที่เห็นว่าผู้ชายที่เป็นเพื่อนบ้าน
มาอยู่ในห้องกับภรรยาของตัวเอง
แล้วกำลังจับหน้าอกภรรยาอยู่ด้วย

แล้วทำไมตอนนั้นเราไม่เราไม่ไปบอก ญาตินะพี่?
คือคือทะเลาะกันก่อนหน้าใช่ไหมครับ
พี่ที่บอกว่าเขาไปขอจับหน้าอกแฟนเรานี่จริงไหมฮะ
คือเราเราก็เลยทะเลาะกันใช่ไหมตั้งแต่ตอนนั้นมา
นี่คือสิ่งที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างกับตำรวจนะครับในการสารภาพนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปคุยกับชายหนุ่มเพื่อนบ้านหน่อย
ที่ทางผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าไปอยู่ในห้องกับภรรยาเขาแล้วไปจับหน้าอกภรรยาเขาเนี่ยนะครับ
ความจริงแล้วก็มีศักดิ์เป็นญาติญาติกับทางผู้ตายเนี่ยคือนางทวนนะนะ ซึ่งบ้านอยู่ติดกัน
ผู้ชายคนนี้ยอมรับอย่างนี้นะฮะบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยก็คือห้าพฤศจิกายนปีที่แล้ว
เขายอมรับว่าเขาไปหานางทวนในห้องจริงในบ้านของนางทวนกับนายเสมอ
แล้วเขากำลังจับหน้าอกนางทวนอยู่จริง

แต่เขาอ้างว่าเป็นการสมยอม

ผู้ตายเนี่ยชวนเขาไปหาที่ห้องนอนเอง
ยินยอมครั้งเดียว
แต่ครั้งนั้นครั้งสุดท้ายนั่นแหละ

แล้วต่อมาไม่เห็นเขาอยู่บ้าน
คือยอมรับว่าไปจับหน้าอกเขาจริงจริงครับ

แต่ก็นั่นแหละถึงจะโมโหขนาดไหนก็ไปทำร้ายไปฆ่าเขาไม่ได้
ถูกต้องนะฮะแล้วไปอำพลางศพอีกนะครับ
ทีนี้ลูกสาวนะฮะลูกสาวอายุยี่สิบเก้านะครับลูกสาวบอกว่าคือวันรุ่งขึ้นไม่เห็นแม่
พฤศจิกายนไม่เห็นแม่แล้วเพราะว่าสี่ทุ่มในเสมอห้าทุ่มสี่ทุ่มคืนวันที่ห้า
เอาศพนางทวนเนี่ยไปทิ้งไว้ที่ป่าอ้อย พอไม่เห็นแม่ก็พยายามออกตามหา
โทรตามบ้านญาติพี่น้องโทรหาญาติคนนู้นคนนี้ก็ไม่เจอนะครับ
ไปถามพ่อพ่อก็ไม่ตอบนะพอถามพ่อเรื่องแม่พ่อก็อารมณ์เสีย
บางทีก็บอกว่าอ๋อแม่หนีไปอยู่กับผู้ชายคนอื่นที่กรุงเทพแล้ว
นี่ฮะแต่ลูกสาวไม่เชื่อนะฮะก็เลยไปแจ้งความเอาไว้
เพราะว่าเสื้อผ้าข้าวของบัตรประชาชนเอกสารทุกอย่างของแม่เนี่ย

คือถ้าพ่อบอกว่าแม่เนี่ยหนีไปอยู่กับผู้ชายคนอื่นเนี่ย

อภัยพ่อเนอะเป็นพ่อตัวเองเนอะหลังจากพ่อหลังจากแม่แม่ก็จากไปแบบไม่ได้ร่ำลาลูกเต้าอะไรประมาณเนี้ย คือ ไม่ตั้งตัวอะไรเลยอะ อืม อืมไม่ได้ตั้งตัวเลยนะ ไม่ได้ล่ำลาเลย อืม ถ้าตอนนี้แม่อยู่ใกล้ๆอยากจะร่ำลาเลยจะพูดอะไรกับเขาไหมไม่ได้ร่ำลาคือไม่ได้คุยกับแม่เลย ตั้งแต่ หนูก็บอกว่าแม่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะ หนูอยู่ได้เรื่องที่เรื่องทางหนูจะรักษาเองหนูก็บอก
แต่หนูก็ยังคิดถึงแม่นะ ตอนนี้ก็คือว่า

แต่ไม่น่าจากหนูไปขนาดนี้มันจาก ไม่อยากให้เป็นความจริงอะ คือยังยังไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ จ้ะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะทำได้อย่างเงี้ยเมียตัวเองอะเทยังฆ่าได้อะ ไม่นึกถึงว่า
ลูกเลย ลูกสาวก็บอกว่าเมื่อสามสี่วันก่อนจะพบศพแม่เนี่ยนะฮะที่เป็นโครงกระดูกเนี่ย
แม่มาเข้าฝันนะตอนนั้นฝันว่าแม่อยู่ในห้องน้ำร้าง
บอกให้ช่วยเหลือให้หน่อยบอกให้พาออกไปหน่อยออกไปไหนไม่ได้
คิดว่าสิ่งที่ฝันต้องเป็นลางร้ายอะไรสักอย่างหนึ่ง
หลังจากนั้นตำรวจก็ตามจับกลุ่มพ่อได้
แล้วพ่อก็สารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุฆ่าแม่จริง

พนักงานสอบสวนแจ้งสองข้อหากับนายเสมอนะครับ
คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
แล้วก็ปิดบังซ่อนเร้นอำพลางศพนะฮะ
พรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลสุรินทร์นะครับ
คนที่เป็นลูกนี่ไม่รู้จะทำใจยังไงเลยนะคะ
แม่ก็เสียชีวิตแล้วคนก่อเหตุก็พ่อแท้เนี่ย ครับ